นี้เรามาแจกความสุขให้เพื่อนแล้วก็คุณผู้ชมกันดีกว่าค่ะ
กับหนุ่มหล่อคนนี้นะคะสำหรับน้องแทนไทแทนค่ะ
โอ้โหมาแบบหล่อใสสไตล์ออปป้านี่
เพราะว่าน้องเนี่ยหล่อสดใสมาแต่ไกลเลยค่ะ
บอกเลยนะว่ามันเป็นภาพแบบฟิลฮ่องกงในยุคแบบ
ทำให้ลุคของตัวน้องเองเนี่ยดูโตขึ้น
น้องไทแทนเนี่ยเขาบอกว่าจริงเนี่ยนะพี่มันมีสตอรี่ต่อเนื่องมาจากวันเดบิวต์ของน้อง
วันนั้นเนี่ยพายุฝนถล่มสยาม

จนต้องเลื่อนวันเดบิวต์ออกไป
ก็เลยให้แฟนดอมของตัวเองเนี่ยใช้ชื่อนี้ไปเลยก็แล้วกันทันเดอร์ไปเลย
แต่เส้นทางของศิลปินของน้องไทแทนเนี่ยยังมีเรื่องให้ต้องลุ้นอีกคุณผู้ชม
และทำให้ก่อนขึ้นเวทีต้องทำสิ่งนี้อุ๊ยน้องทำอะไรลองไปฟังดูค่ะ

ก็เหมือนไหว้เจ้าที่เพราะว่าเชื่อว่าเออเหมือนเราไป
ไม่ใช่ที่ของเราอะครับมันเราเลยแบบอยากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ
ก็ได้เจอประสบการณ์แปลกหลายอย่าง
ใช่ก็คือเคยเจอหลายอย่างมา
แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งเล็ก
แต่ว่าเหตุการณ์แต่ละอย่างที่ผมเจอพวกนี้
มันทำให้ผมพัฒนาแล้วพอเราผ่านมันมาได้
เราก็รู้สึกดีครับว่าเราผ่านมาได้
แล้วมันก็ทำให้เราเป็นศิลปินที่เก่งขึ้นดีขึ้นในอนาคตครับ